เรื่องของน้ำใจของคนในวงการบันเทิง
เชื่อว่าหลายคนคงได้รับทราบกันมาแล้วนะคะ
มีดาราศิลปินหลายต่อหลายคนที่ต้องการ
แสดงวัตถุประสงค์ในการบริจาคอุปกรณ์ต่างช่วยเหลือแพทย์นั่นเอง
อย่างคุณสงกรานเตชนรงค์ค่ะ
ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการสมทบทุนให้กับคนใจบุญ
มอบให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนด้วยค่ะ
ทำดีก็จริงคุณแต่ก็ไม่วายเจอชาวเน็ตจ้องจับผิดค่ะ
ว่าภาพที่เจ้าตัวโพสต์เนี่ยสงกรานเนี่ยไม่ได้ลงข้อความด้วยตัวเองหรือเปล่า
เพราะว่าคำพูดในแคปชั่นมันดูแปลกเหมือนไม่ใช่คนโพสต์เองนะฮะ
ก็เขาบอกว่าคนโพสต์เนี่ยอยากมีตัวตนบนพื้นที่ของสงกรานหรือเปล่า
ก็เลยรู้เลยแหละว่าฝ่ายชายไม่ได้โพสต์เอง
แล้วก็เหน็บไปถึงใครบางคนด้วยว่า

ช่วงนี้ว่างงานนะสิไม่มียาวเกาะติดเป็นแมงดาปีกบาง
อุ้ยแรงนะคะ
งานนี้ค่ะพี่สงกรานอดรนทนไม่ไหว

รุ่นพี่ฝากมาอยากให้ตั้งใจอ่าน

แม้ออกตัวแทนกันขนาดนี้ก็แต่งงานกันเร็วนะ

แบบนี้เลยชัดเจนว่าจะส่อไปว่าใครนะคุณนะ
แต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าคุณสงกรานจะกลัวว่าดราม่ามันจะบานปลายไปมากกว่านี้หรือเปล่า
ก็เลยตัดสินใจลบภาพนี้ออกไปซะเลยจะได้จบ
จบจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับชีวิต